ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่ชนบุรีนี่เดือดเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลกับทางพ่อค้าขายของตลาดนัด ค่ะ
มีปัญหากันเรื่องจัดล็อกขายของไม่ลงตัวสุดท้ายมีเรื่องเกิดขึ้นครับ
ชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยนะฮะไม่รู้ใครเป็นใครนะครับตรงนี้นะครับ
พ่อค้าขายของตลาดนัด กับบรรดาสมาชิกสภาเทศบาลอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
กันนัวเลยนะฮะ หลังจากมาจัดล็อกขายของแต่ไม่ลงตัวครับ
สองฝั่งก็เลยตะลุมบอลใส่กัน

ตำรวจสพเมืองชนบุรีก็มานะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนแจ้งเหตุว่ามีนี่ทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายกัน
ตรงนี้เป็นลานปูนตลาดนัดนะครับหน้าสารากลางจังหวัดชนบุรี
หน้าสารากลางเลยนะฮะตรงนี้นะครับ พอตำรวจมาถึง
เขาแยกกันแล้ว แยกย้ายกันแล้วนะครับ
แต่เจอคนเจ็บนะฮะคนเจ็บ นี่ฮะ โอ้โหร่องรอย เห็นไหมครับ
เป็นพ่อค้าขายของนะครับ ที่บาดเจ็บนะครับ
มีแผลตรงนี้นะฮะ มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยมีแผลที่คอนะคนเห็นเหตุการณ์เนี่ย
อ่าก็โดนลูกหลงเข้าไปด้วย คุณวิชาญนะตอนไปห้ามนะคุณวิชาญ
มีแผลที่คอเป็นรอยเล็บนะครับยาวเลยเห็นไหม
ส่วนคนเจ็บเนี่ยคือลุงวีระ อายุเจ็ดสิบสามปีเป็นพ่อค้าขายของที่ตลาดนัดนี่แหละ
คิ้วขวาแตกเป็นแผลฉีกขาดนี่นะครับ
เราได้คุยกับพ่อค้านะครับที่ มี เนี่ยเรื่องต้องซัดกันตรงนี้กับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ
บอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองชนบุรีเนี่ยมาจัดล็อกขายของให้กับพ่อค้าแม่ค้า
จัดไปจัดมามันไม่ลงตัว ก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน เทศบาล
จนฝ่ายทางเจ้าหน้าที่เทศบาลไปตามคนมาเพิ่ม
คุยกันไปคุยกันมาก็ไม่จบอีกถึงขั้นลงไม้ลงมือชกต่อยกัน
ลุงวีระวัยเจ็ดสิบสามเนี่ย แกเป็นพ่อของพ่อค้าที่มาขายของที่ตลาด
แกก็โดนเข้าไปด้วย คือทางพ่อค้าเขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยพุ่งเข้ามาทำร้ายจนบาดเจ็บนะ
ก็เข้าไปช่วยกันห้ามช่วยกันแยกแต่สุดท้ายทางเทศบาลพาคนมาเสริมอีก
มารุมอีก พอมาทำร้ายทางฝั่งของพ่อค้าแม่ค้าแล้วเนี่ย
ก็แยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว
ทีนี้พอมาปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ได้ฟังอะไรเลย
เข้ามาจะมาใส่ผมอย่างเดียวคือจริงปัญหาแค่เรื่องเรื่องที่ขายของ
ณบริเวณตรงนั้นเองแต่พอมันมามีปัญหาปุ๊บ
ก็เลยเท้าความกันถึงนู่นถึงนี่มันก็เลยทำให้ มีปัญหามากขึ้น
ถึงกับลงไม้ลงมือ เดี๋ยวต้องรอฟังทางฝั่งเจ้าหน้าที่เทศบาลว่าเขาจะว่ายังไงนะ แต่เอาเป็นว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเขาเลยไปแจ้งความที่สภ.ค่ะ เมืองชลบุรีเอาไว้ก่อน ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม